ท่านผู้ชมครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
เรายังเกาะติดเหตุการณ์ที่คนร้าย
ก่อเหตุกราดยิงผู้คนจนเสียชีวิต ไปสิบกว่าคน
กว่าศพบาดเจ็บอีกหลายคนนะครับที่นครราชศรีมา
นี่เป็นภาพตอนที่เดินเข้าไปในห้างพร้อมกับอาวุธปืน
ที่ไปปล้นมาจาก ค่ายทหารนะฮะ ที่นครราชศรีมานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตรึงกำลังอยู่ที่นั่นนะครับ
กำลังช่วยเหลือตัวประกันแล้วก็หาทางคลี่คลายสถานการณ์ให้เรียบร้อยที่สุด
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะไปคุยกับคุณยศระวีอุทัยสมฤดีนะครับ
ซึ่งคุณยศระวีเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน ใช่ค่ะ
จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้
ว่าเราควรจะทำตัวแบบไหนอะไรยังไงด้วยนะครับ

คุณยศระวีพอจะทราบข่าวแล้วใช่ไหมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมา

ตกใจไหมฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ครับ เราเพิ่งเคยคุยกันไปไม่นานมานี้ก็คือกราดยิงชิงทองที่ลบบุรี

ตอนนั้นก็สามศพใช่ไหมฮะ

แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยโอ้โห สิบกว่าศพนะขณะนี้ตามตัวเลขเนี่ยสิบสองถึงสิบห้าศพเนี่ยฮะคุณยศระวี
ผมเข้าใจว่าครั้งนี้เป็นการเขาเรียกสติเตลิด

ครั้งครั้งแรกเลยคงตั้งใจว่าจะไปเจรจาถ้าไม่ได้ก็คงจะจัดการกับ คนที่มีปัญหา

แล้วมันก็ลาม พอมันลามก็หยุดตัวเองไม่ได้

ครับ อ่ากระสุนห้าหกก็จะใช้เป็นเป็นกระสุนที่
ไม่สามารถมีครอบครองพลเรือนเนี่ยจะมีเป็นสองสองสามได้ซึ่งหน้าตัดเดียวกัน
แต่ห้าห้าหกเนี่ยจะเป็นของทหาร
แต่อันนี้เขาปล้นมาจากค่ายทหารชัดเจนหลังจากไปก่อเหตุยิงทหารเสียชีวิตที่บ้านพักก่อนแล้ว
ครับเขามีความสามารถในการเข้าถึงอาวุธพวกนี้อยู่แล้วนะฮะ
ว่าพิมพ์ข้อความอะไรไปด้วยระหว่างนั้นนะครับ
นั่นแสดงว่าเขาสามารถที่จะใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญเลยไหมครับ
จากข่าวเนี่ยเขาเป็นนักกีฬายิงปืนด้วยนะครับไม่ใช่แค่ทหารฝึกธรรมดา
ถ้าเป็นนักกีฬายิงปืนเนี่ยจะได้รับการฝึกอย่างเข้มข้นเรื่องอาวุธปืนเพิ่มอีก step หนึ่ง
แล้วทีนี้เนี่ยเขาเขาเขาออนไลน์ตัวเองตลอดเวลาเพื่อที่จะประกาศให้โลกรู้ว่า
คือทนไม่ไหวแล้วจะเล่นงานทุกคนที่ที่เห็น ต่อหน้าต่อตาแล้วก็ใครไม่เกี่ยวก็ต้องโดนด้วย
อืม อะไรเป็นมูลเหตุทำให้ คนคนหนึ่ง ถึงถึงจะมาก่อเหตุลักษณะ ยิงต่อเนื่องแบบนี้ฮะคุณยศลวี อืม
คือถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยมันจะเกิดจากการสั่งสมของสภาวะเศรษฐกิจสังคมและครอบครัว
แต่ลักษณะนี้เนี่ย เข้าใจว่าโดนกดดันทางด้าน คือ เข้าใจว่าเป็นเรื่องที่ดินนะฮะ
ในหน้าที่ดินแล้วก็ไม่ได้รับความยุติธรรม แต่ตัวเนี้ย สติเขา ถ้า
ถ้าเป็นลักษณะนี้นะฮะก็คงจะอ่อนแอไปหน่อยที่จะพอรับไม่ได้กับเรื่องแบบนี้
แล้วก็เกิดการกระทำรุนแรงขึ้นพอรุนแรงขึ้นตัวเองก็ตะเลิศเลย
กลายเป็นจะโชว์ว่าตัวเองเป็นดาราแล้ว แล้วก็ออกกล้อง ทำการสังหารโชว์
แม้กระทั่งออกมาพูดว่าตัวเองเหนื่อยแล้วก็ยังมีโพสต์โชว์ได้อันนี้ก็ ก็น่าจะหลุดแล้วแหละ ครับ อืม ค่ะ
คุณยศระวีครับถ้าเราต้องไปเจอกับสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
ถ้ามันเป็นแบบโอ้โหจวนตัวจริงแบบมาถึงก็ถึงตัวแล้วก็ยิงใส่เลยอันนี้
อันนี้เราก็คงจะหลบลำบากป้องกันตัวเองลำบาก
แต่ถ้าเราเห็นเห็นพอจะเห็นอยู่ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย

อันดับแรกเลยเนี่ยเป็นโชคก่อนเลยคือเราไม่รู้เลยว่าเวลากราดยิงเนี่ยโดนใครก่อน
สมมุติว่าเรามีโชคในสเต็ปแรกคือไม่โดนเรา
แล้วเรารู้ว่านั่นคือคนร้ายที่กราดยิงก็วิ่งเลยฮะวิ่งอย่างเดียวเลย
วิ่งเลยนะฮะ วิ่งแล้วหาที่หลบใช่วิ่งแล้วหาที่หลบ run hide fight ก็คือหลักการของของการ
การตอบสนองต่อสถานการณ์แบบนี้ run ก็คือวิ่ง hide หลบ fight fight กับ
ไฟล์กลับเนี่ยใช้กับประเทศไทยไม่ได้เพราะเมืองไทยไม่อนุญาตให้ประชาชนพกปืน
ก็ต้องลันกับไฮก็วิ่งกับซ่อน
ทีนี้สมมุติว่าเราเห็นว่าตรงข้างหน้าเนี่ยกาดจริง แล้วเรายังไม่โดนก็คือวิ่งก่อน
วิ่งสุดแรงให้พ้นวิถีกระสุนแล้วหลบ ดูก่อนว่าคนร้ายเนี่ยเขาหันไปในทิศทางใด
เขายิงมาทางทิศนี้ต่อไหมถ้าไม่ยิงมาทางทิศนี้ต่อเราวิ่งต่อ
เพื่อหาจุดที่ปลอดภัยที่สุดแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่
สมมุติว่าเรายังอยู่ในวงซึ่งหนีไม่ทัน
ก็ต้องหลบซ่อนตัวหลบหลบให้มิดเลยฮะมือทงมือถือนี่ปิดแสงปิดเสียงปิดสั่น
อย่าผุนผันลุกขึ้นหนีเด็ดขาดพอเขาเห็นคนหนีเขาเห็นอะไรเขาจะยิงทันที
อ่าเขาจะยิงทันทีเพราะฉะนั้นวิ่งกับซ่อนเนี่ย
เราต้องประเมินสถานการณ์ด้วยว่าคนร้ายเป็นยังไงแล้วเราไหวไหมที่จะวิ่ง
ถ้าเราวิ่งไม่ไหวเราก็ต้องซ่อน แล้วสมมุติว่าถ้าอยู่ในห้างเนี่ย
เราไม่รู้ทิศเลยว่าคนร้ายเนี่ยอยู่มุมไหนอยู่อะไรแล้วอืม
อย่าไปโผล่ไปอะไรเด็ดขาดเลยถ้าสมมุติว่าเขาไม่เห็นเราอยู่ดี
แล้วเราโผล่ขึ้นไปเนี่ยเรากลายเป็นเป้าทันทีเลย
งั้นเราต้องรู้ซะก่อนใช่ต้องรู้ซะก่อน คือไม่ไม่ต้องไปแบบ
มันไปหรือยังเงยหน้าไปดูหน่อยหนึ่งอันนี้ไม่ต้องเลยใช่ไหมฮะ
คือเงยหน้าได้แต่ต้องระวังว่าต้องอยู่ในช่องเล็กอะไรที่รู้ว่าใครก็ไม่เห็นเราแน่นอน
ห้ามใช้แสงใช้เสียงอย่าไปเซลฟี่ตอนตัวเองในขณะนั้น
ค่ะรวมถึงไม่ต้อง ค่ะ รวมถึงไม่ต้องถ่ายคลิปวิดีโอ
ไม่ต้องถ่ายรูปภาพว่าฉันจะรายงานความเคลื่อนไหวของคนร้ายไม่ต้องทำเลย
ถ่ายได้ครับในกรณีถ้าตัวเองอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจริง
คุณยศวีครับ เสียงยิงยิงนะฮะ
จากรู้ว่าไกลอ่านั้นรู้แล้วว่าแนวปืนอยู่ในอยู่ในที่นั้นโซนนั้น ห่างไกลเราอันนี้เราวิ่งเลย เราวิ่งเลยแต่ถ้าเราไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเนี่ย อ่า ครับ
หลบไว้ก่อนฮะหลบไว้ก่อน อืมแค่เห็น
เห็นแบบโอ้โหอยู่ต่อหน้าสักไม่กี่สิบเมตรอย่างนี้
ไม่กี่สิบเมตรแล้วหันมาทางเรานี่ก็ต้องวิ่งแล้ว
วิ่งอย่างเดียวแล้วก็วิ่งหลบหาที่กำบังให้เร็วที่สุด
วิ่งแบบไหนฮะคุณจรวีวิ่งแบบหันหันหลังมองไปด้วยวิ่งถอยหลัง
ว่าวิ่งแบบโกยแนบไม่ต้องมองอะไรแล้ววิ่งอย่างเดียวหรือว่ายังไงดีฮะ
คือถ้าจะบอกทางยุทธวิธีให้วิ่งซิกแซกก็คงลำบากฮะก็โกยอย่างเดียวเลยฮะทีนี้มัน
พวกนี้เนี่ยเอาตรงแล้วมันขึ้นอยู่กับดวงเราด้วย
เวลากาดยิงเราไม่มีทางรู้หรอกอย่างเช่นเด็กสองขวบที่ที่ลบบุรีที่โดน
เราไม่มีทางรู้ว่าจะโดนลูกหลงได้แต่หนีให้เร็วที่สุดซ่อนให้ดีที่สุด
อย่างร้านทองที่ลบบุรีคุณยศระวี ที่ครอบครัวหนึ่งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกสาว
ที่ไปซื้อทองอยู่หน้าเคาน์เตอร์อะครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ถูกยิงแล้วลูกสาวก็
ลูกสาวก็นอนเลยแบบนอนหมอบตรงนั้นเลยเนี่ยอันนี้อันนี้ถูกไหมฮะถูกต้องไหม
ถูกแล้วถูกแล้วคือยอมทุกอย่างแล้วถ้าคนมีสติเขาต้องไม่ยิง

อันนี้จริงเป็นคู่มือของเมืองนอกที่เขาบอกให้พลเมืองของเขาเนี่ย
รู้จักหลักการปฏิบัติตัวเมื่อเจอเหตุการณ์กราดยิง
คือที่เขาบอกในคู่มือต่างประเทศบอกว่าทำตัวให้อุกอาจ
ทำให้ผู้ร้ายใช้ปืนไม่ได้หรือว่าโยนของใส่ผู้ร้าย
คือมันต้องอย่างที่ผมบอกต้องประเมินผู้ร้ายด้วยว่าเขามีอาวุธอะไร
แล้วเขามีความชำนาญแค่ไหนในกรณีนี้เขาคือทหาร
เขาคือทหารที่ฝึกมาเพื่อการสงครามแล้วเป็นนักกีฬายิงปืน
แล้วพอประชาชนจะไปโยนของจะเอาไม้ของไม้งามไปแทงไป ยาก
แล้วเขามีระเบิดด้วย เขามีระเบิดด้วยเพราะฉะนั้นซ่อนอย่างเดียวไอ้ไฟเนี่ย อืม
ในกรณีสมมุติว่าอยู่เท็กซัสประชาชนพกปืนเนี่ย
แล้วไม่ต้องให้รู้ว่าเราเรามีปืน
แต่ในกรณีนี้เราจะไปทำอะไรไม่ได้เลยยิ่งทำให้เขาโกรธยิ่งอันตราย
การระงับคือถ้าเรารู้ว่าเขาอยู่ในห้องแบบนี้แล้วสมมุติว่าเราเป็นรอปภ.
เราสามารถขังเขาได้เนี่ยให้ทำครับเพราะตอนนี้เขาอยู่ในที่ปิดเนี่ยใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ฮะ ตอนนี้อยู่ในห้าง เก็บตัวมาก็หลายชั่วโมงแล้ว ครับ ใช่ฮะ
เพราะตามรายงานเนี่ยมีประชาชนที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับน่าจะเยอะในห้างผมว่าหนีไม่ทันพอสมควร
แล้วตอนนี้ก็หนียิ่งยากเลยอย่างที่ผมบอกคือถ้าเราไม่รู้ตำแหน่งของคนร้ายเนี่ย
ยิ่งหนียิ่งเป็นการเปิดเปิดตำแหน่งตัวเอง

ตอนที่เกิดเหตุใหม่เจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไประงับเหตุ
ก็ถูกยิงบาดเจ็บไปหลายนายฮะคุณยศระวี
ครับใช่ครับคือกระสุนห้าหกเนี่ยถ้าเราใส่เกาะอ่อน
สำหรับปืนพกนะฮะมันเอาไม่อยู่นะครับ
มันกระสุนความเร็วสูงและอันตรายมาก
ครับแล้วถ้าเขาใช้กระสุนพวกหัวเขียว
พวกรถทั่วไปนี่เราไปไปซ่อนไม่ได้เลย
กำแพงที่เป็นกำแพงอิดมวลเบากำแพง
อิดบล็อกพวกนี้ซ่อนไม่ได้ทะลุหมด

แล้วตอนแรกข่าวมันก็มีรายงานมาด้วยตอนประมาณทุ่มครึ่งว่าคนร้ายขึ้นไปที่ชั้นสี่ของห้าง
แปลว่าอาวุธปืนอันนี้เนี่ยรัศมีการยิง รัศมีของกระสุนคือมันมันกว้างแล้วมันก็ไกลมากเลยใช่ไหมคะ
ไกลมากฮะไกลมากยิงได้หลายร้อยเมตรครับ ตามตามตามระยะระยะทำการของของปืนชนิดกระสุนชนิดนี้ฮะ
ยิงแค่หลายร้อยเมตร แล้วเวลาเขายิงถังแก๊สหรือว่ายิงกระจกฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือการสร้างสถานการณ์ให้มันเหมือนกับเคสงครามอะให้คนตื่นกลัวให้มัน
คือจริงนี่ก็เข้าข่ายแล้วเพราะว่าคนที่เข้าไปต่อกรกับสารการนี้ได้คือต้องมีอาวุธพิเศษที่หนักกว่าเขา
ทีมยุทธวิธีที่ดีกว่าเขาเพราะว่าเขาจะรู้ยุทธวิธีของทหารทั้งหมด
เพราะเขาเป็นทหาร แล้วเขาเบิกไปนี่คือทั้งหมวกทั้งเสื้อเกราะทั้งอะไรนี่คือค่ะ
เอาง่ายๆก็คือพร้อมรบ ก็คือพร้อมรบตั้งรับเลย สมมุติว่าทิ้งเข้าไปแล้วเกิดการยิงกัน เราก็จะเห็นการยิงเหมือนในฉากสงครามเนี่ยยิง จนกระทั่งกระสุนฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งหมดหรือหรือโดนไปก่อน
ครับ คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดแรกๆที่พยายามเข้าไประงับเหตุเนี่ยจากอาวุธที่มีอยู่เนี่ยสู้ไม่ได้แน่ เพราะว่าดูแล้วเขาตั้งรับขนาดนั้นนะฮะ
ไม่ได้เลยฮะปืนพกเนี่ย ระยะทำการถ้าอย่างแม่นๆก็สักยี่สิบหลายี่สิบห้าหลา ได้แค่นี้ฮะของเขาส่องมาตั้งแต่ร้อยสองร้อยเมตรแล้ว
ก็มีอยู่คลิปหนึ่งขับรถอยู่ข้างล่างก็ส่องขึ้นมาข้างบนที่คนถ่ายคลิปจากข้างบนที่เป็นตัวอาคาร
ครับใช่ครับแล้วเขาชำนาญนะเห็นผมเห็นในใน ยูทูบ ที่เขาฝึก ก็ไม่ธรรมดา
อืมค่ะจากนี้ไปเราคงจะต้องให้ความรู้กันหรือว่าเรียนรู้กันหรือยังฮะเกี่ยวกับเรื่องของการระมัด
ระวังหรือว่าเอาตัวรอดอย่างที่เราได้คุยกันในวันนี้คุณยศระวี จริงครับเรื่องนี้เนี่ยจริงๆผมอยากแนะนำนะทาง
ทางทางพันพันตำรวจตีต่อศักดิ์สุวิมลนะครับ
โทษทีพลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมล
ตอนนี้เป็นกับ รองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
กับทางผู้กำกับ พันตำรวจเอกปิยรัตน์สุภรัตน์เนี่ย
การต่อกรกับสถานการณ์แบบนี้
ซึ่งตอนนี้ก็เทรนด์ให้กับตำรวจทั่วไปอยู่นะฮะ
ถ้าได้ให้ความรู้กับประชาชนมากก็จะเป็นผลดี
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยของเราเห็นไหมฮะนี่เดือนต่อเดือนเลย
มกรากุมภาแล้วร้ายแรงขึ้นเรื่อย

แล้วประชาชนเราไม่มีอะไรต่อกรกับเรื่องแบบนี้
ได้แต่ป้องกันตัวกับหลบอย่างเดียว
เราก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ

ก็เหมือนกับที่พวกเราคิดแล้วครับก็คือตอนนี้ต้องขอให้ทุกคนที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า

แล้วก็สิ่งสำคัญเมื่อสักครู่เท่าที่คุยเป็นความรู้เพราะเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้
มันจะเกิดขึ้นในบ้านเราอีกหรือเปล่า
จากเหตุกราดยิงที่ลบบุรีมาจนถึงเหตุกราดยิงที่โคราชเนี่ยนะคะ
เป็นหลักการของต่างประเทศที่เขาบอกคนในพลเมืองของเขา
แต่ถ้าบ้านเราใช้การวิ่งวิ่งก่อนคืออันดับแรกเลยค่ะ
หนีจากคนร้ายให้เร็วที่สุดแล้วก็อยู่ห่างจากคนร้าย
แล้วก็ไม่ให้อยู่ในสายตาของคนร้ายพยายามหลบหลังวัตถุใหญ่นะคะ
เป็นหลักการเบื้องต้นที่ใช้ได้ คุณผู้ชมคะ ดิฉันเข้าไปดูในทวิตเตอร์เมื่อ สิบหก นาทีที่แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็มีการทวิตข้อความนะคะบอกว่าผมได้รับรายงานเหตุการณ์ที่โคราชมาโดยตลอด
แล้วก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานเข้าไปปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง
สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่
ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
กำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปดูแลอย่างเต็มที่
ผมต้องการเห็นความร่วมมือจากทุกฝ่ายขอให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
นี่คือข้อความที่พลเอกประยุทธ์ได้ทวีตเมื่อ สิบหก นาทีที่แล้วนะคะ
ตัวเลขล่าสุดที่ ไทยรัฐทีวีเราได้รับข้อมูลมานะครับ
เป็นข้อมูลที่ แม่ความจริงแล้วผมไม่อยากจะรายงานเลยนะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยตอนนี้ เพิ่มเป็นยี่สิบศพแล้วนะฮะ ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ไปช่วยเหลือผู้ที่ถูกยิง
ขณะที่ขับรถอยู่นะครับ อยู่ที่กลางถนนที่กลางเมืองโคราชเนี่ยฮะ
ไม่ได้ซ่อนแสงขังห
กำลังออกมา
กลับมาให้ฟัง

ออกมานี่ยังไม่เห็นยังไม่เห็น มันมันมันมันขับแฮมเมอร์ รถทหารเลย ไม่เห็นหรอกหน้าตารู้แต่มันใส่ชุดทหารนี่แหละลงมาอาก้าลงมาเลยสับแม็กสามแม็กอะ
ก็ตอนนี้นะครับตัวเลขล่าสุดนะครับจากผู้เสียชีวิตสิบกว่าศพเนี่ย
แต่ก็มีบาดเจ็บอยู่หลายคนที่โรงพยาบาล นะฮะตัวเลขเนี่ยจากบาดเจ็บก็เป็นเสียชีวิตเนี่ยใช่ค่ะ
เพิ่มเป็นเสียชีวิตตอนนี้ยี่สิบศพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
มีทหารท่านหนึ่งด้วยนะฮะเป็นทหารพรานที่ชายแดนใต้
เดี๋ยวถ้ามีเฟซบุ๊คของท่านมาเนี่ยเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าไปที่ชัยภูมิก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับที่ชัยภูมิเนี่ย
อย่างที่รายงาน ในช่วงแรกนะครับว่าหลังจากที่ตรวจสอบประวัติกันแล้ว
พบว่าคนร้ายคือจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาอายุสามสิบสองปีเนี่ยเป็นคนชัยภูมิ ตำรวจที่ชัยภูมินะครับ ค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิ มอบหมายให้ภูมิกับการสพเมืองชายภูมิ
ไปเชิญตัวแม่ของจ่าสิบเอกจักรพันธ์
แม่ชื่อนางจรรศรีแสงชมพูอายุหกสิบสามปี
บ้านอยู่ที่ ซอยโรงน้ำปลาบ้านหนองสัง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
เพื่อให้ไปช่วยเกลี้ยกล่อมลูกชาย
ที่นครราชศรีมานะครับตอนนี้พาเดินทางไปถึงแล้วนะครับ
กับผู้สื่อข่าวนะฮะบอกว่า ถ้าจะพูดถึงนิสัย
เขาบอกว่า เคยเจอกันในงานศพล่าสุด
คือเมื่อปีที่แล้วนะแต่ถ้าจะถามว่านิสัยเนี่ยเป็นยังไง
ท่านผู้ชมครับบอกว่าเป็นคนนิสัยดีสุภาพเรียบร้อยพูดจาดี
ไม่มีพฤติกรรมนักเลง ตอนที่รู้ข่าวยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่า
ไปก่อเหตุใช้ปืนกราดยิงผู้คนจนเสียชีวิตมากขนาดนี้
ผมเป็นลูกพี่ลูกน้องและเป็นพี่ชาย เป็นพี่ชายแล้วแล้วเขานิสัยเป็นยังไงบ้าง
เป็นนิสัยดีมาก แล้วเขาเคยมาเล่น ดีมาก
ปืนเล่นอะไรกับเราไหม ที่อยู่ที่บ้านเขาเป็นคนนี้เป็นคนยังไง ไม่ครับ
ครับสุภาพเรียบร้อยปกติก็อยู่บ้าน

เป็นคนพูดจายังไง เราเรานั่นกับเขาไหม พูดจาดี

กลับมาล่าสุดตอนไหนครับผมกลับมาที่บ้านนี้ นานยังครับ ก็มาเรื่อยๆแม่เขาอะแต่ว่าผมเจอ ล่าสุด เนี่ย งานศพงานศพ งานศพที่จะเจอกัน ปีที่แล้วปีที่แล้ว งานงานศพ นานนานนานหรือยังอ๋อปีที่แล้วเนาะ แต่ถ้าดูจาก ประวัตินะครับ
นะครับครอบครัวเนี่ยเป็นชาวชายภูมินะ
สังหมู่หกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
เคยเป็นนักเรียนโรงเรียนชายภูมิพักดีชุมพลรุ่น
แล้วไปเป็นนักเรียนในสิบทหารบก รุ่นที่สิบ

ก็มาสังกัดอยู่ที่ค่ายทหารที่นครราชศรีมานะครับ

ใช่ค่ะซึ่งก็มีข้อมูลว่าจ่าสิบเอกจักรพันธ์เนี่ยนะคะ
ผ่านการฝึกทางยุทธวิธีแล้วก็เป็นนักกีฬายิงปืน
รวมถึงชำนาญการยิงปืนระยะไกล
แล้วที่มีอยู่เนี่ยคือมีอาวุธสงครามร้ายแรง
เพราะว่าจากการตรวจสอบอาวุธปืนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ก็พบว่ามีปืนเล็กยาวแบบสิบเอ็ดจำนวนหกกระบอก

ซึ่งอันนี้เมื่อสักครู่นี้ผู้สื่อข่าวของเราที่รายงานเข้ามาเนี่ยนะคะ
บอกว่าคนร้ายมีการนำระเบิดมาผูกไว้กับตัว
คือเตรียมพร้อมไว้เหมือนกับจะระเบิดฆ่าตัวตายด้วยนะคะ